แล้วให้ครั้งแสนสวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ

นี่เชื่อไหมว่าผมมันมาถึงนานแล้วล่ะ

คือวันนี้พอใกล้ปุ๊บก็วิ่งขึ้นมาแล้วรอ
ฉันไม่ได้จะกินที่หัวนะจะบอกให้

เนี่ยมันจะรูปหลังฉันอย่างนี้ตลอด
กับพี่นกน้อยเขาดูอยู่เขาก็ส่งมาบอกว่า
ดีแล้วเตือนพี่ม้าด้วย

ฉันรู้ดีทุเลศแล้วจะหาว่าฉันแบบว่า
อะไรนะ อะไรนะอาหารเย็น
อวสาร อวสารอาหารเย็นทำไม
ไม่ก็บอกก็พอเห็นรูปตะลึงอะไรไม่กินข้าวไง

ทำไมพอเห็นรูปปุ๊บอุ๊ยตะลึงอิ่ม

คนเห็นปุ๊บแล้วจะอาเจียนออกมาแล้วไม่ฉันเว้นหมายความว่ายังไง
อย่าลืมนะว่าฉันไม่ได้ดูรีลันอะฉันดูนะ
ฮะประโยคมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ

มันจะด่าฉันอย่างเดียวใส่เสียมาก
ก่อนจะไปถึงข่าวเดี๋ยวเราขอพูดอันนี้แป๊บ

คุณประเด็นอะไร ไปด้วยกันน่ะเหรอ เปิดตัวแล้ว เห็นฉันเปิดตัวกับแฟนก็เปิดตัวกันบ้างเหรอมาแม่บอก ไม่แล้วคุณไม่ได้มาทำงาน
ก็ไปกับคุณแม่ มาเมื่อ วาน ก็ ไปนี่ ไง ไป สามแซ่บ ไปไปไหนอะ ตกลงงานเยอะนะคุณเนี่ย
นี่เขาได้เดือนละล้านนะ ทำหลายรายการเลยนะ อุ๊ยเดือนละ สาธุค่ะคุณแม่

งูสวัสดิ์มันยังไม่หายแล้วมันปวด

ติดแหมกลัวขึ้นมาเชิญนรก เอาอย่างนี้

ลืมหยิบแว่นเอาวิ่งเข้ามาอยู่ในกระเป๋า
วันนี้ก็คลอดน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ

มีความน่ารักได้พ่อได้แม่มาเต็มเลยทีเดียวนะคะ

พร้อมกับเผยโฉมหน้าลูกสาว

เป็นทารกน้อยผิวเปล่งปังทีเดียว

ความสมบูรณ์ของคำว่ารักนี่

เองก็โพสต์ภาพและข้อความเดียวกัน

คือเห็นตู้นี้แล้วก็รู้เลยต้องบำรุงราชแน่
แน่เพราะว่ามายูก็นอน ตู้ กัน ที่นี่ เหรอคะ
เขาแปะตรงไหนพี่หนุ่มรู้ได้ไงอะ อะไรนะ

เนี่ยวันวันเกิดของมายูก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมเออ

ก็แทบจะเป็นมุมเดียวกันเลย

ก็ไปรอรอฝากท้องที่บำรุงราษฎร์ เดี๋ยวเราไปด้วย ไปหาหมอเป็น เป็น บำรุงราษฎร์นี่แหละ พี่ไปทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่ เป็นงูสวัสด์ งูสวัสด์ไปหาหมอ

จากกรณีเหตุระทึกกลางเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
โดยพบว่าพนักงานส่งวัสดุนะครับของบริษัทแห่งหนึ่ง
เนี่ยนำระเบิดใส่ถุงแล้วโยนเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งครับซึ่งเป็นร้าน
ขายข้าวแกงที่สี่แยกตลาดเย็นถนนราชดำเนินอำเภอเมืองจังหวัดนครศรี
ธรรมราชนะครับแล้วหลังจากนั้นก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป ดูสิ
คือเจ้าหน้าที่ชุดป้องกันปราบปรามและชุดสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ได้มีการประชุมแล้วก็ร่วมกันตรวจสอบคลิปวิดีโอซึ่งปรากฏขึ้นในภาพเนี่ยนะฮะ
ก็จะเห็นพนักงานส่งพัสดุของบริษัทแห่งหนึ่ง
นำระเบิดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับใส่ถุงแล้วก็โยนไปบนถนน
หน้าร้านขายข้าวแกง ข้างห้างหุ้นส่วนจำกัด
สมยาพาณิชย์นะครับตั้งอยู่บริเวณสี่แยกตลาดเย็นถนนราชดำเนินนะครับ
ก็จากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า ได้มีพนักงานส่งพัสดุนะครับ
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนำกล่องพัสดุมาส่งให้ที่ร้านขายข้าวแกง
ในขณะที่ลูกจ้างร้านขายข้าวแกงก็เซ็นรับพัสดุเนี่ยนะฮะ
แต่เจ้าของร้านไม่ยอมให้ลูกจ้างนั้นรับพัสดุดังกล่าว
เนื่องจากหน้ากล่องพัสดุเนี่ยไม่ได้ระบุชื่อร้านเอาไว้
เจ้าของร้านขายข้าวแกงก็บอกพนักงานส่งพัสดุบอกว่าจะรับได้ยังไงล่ะ
มันอาจจะมีระเบิดอยู่ข้างในก็ได้ ปรากฏ พอพูดแบบเนี้ยอืม อืม
สร้างความไม่พอใจให้กับคนส่งพัสดุเป็นอย่างมากหลังจากนั้น
ทราบว่าพนักงานส่งพัสดุนำพัสดุต้องสงสัยกล่องนั้นนะฮะ
เอาไปให้ตำรวจที่สพเมืองนครศรีธรรมราชพอตรวจสอบภายในกล่องพัสดุปรากฏว่า
มันเป็นสร้อยข้อมือที่มีการขายกันทางออนไลน์แล้วก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อคนสั่งซื้อที่แท้จริงได้
จึงมีการส่งมอบกล่องพัสดุไปเรียบร้อยแล้ว จนกระทั่งมีวัยรุ่นสองคนเนี่ยนะครับ
ขับจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาแบบนี้ ท่ามกลางสายฝนนะฮะ
แล้วก็ไปโยนถุงพลาสติกลงบนพื้นถนนหน้าร้านขายข้าวแกงจนกระทั่งเกิดระเบิดเสียงกึกก้อง
ก่อนคนร้ายจะนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนวัยรุ่นชายหนีไปอย่างลอยนวล
ทางด้านตำรวจนะครับพันตำรวจโทธีรพลพุ่มชัยสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจเมืองภูธร นครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะ

โดยเก็บกู้วัตถุระเบิดพบเป็นระเบิดคล้ายพลาสติก
โดนเผาไหม้นะครับแล้วก็ยังพบตะปูขนาดหนึ่งนิ้วกระจายอยู่บนพื้นถนน
โดยระเบิดดังกล่าวนั้นภายในประกอบด้วยดินดำตะปูและก็เศษเหล็ก
ลักษณะเป็นเหมือนระเบิดแสวงเครื่องประกอบเอง
จุดด้วยแรงกระแทกของก้อนหินสองก้อน
ส่วนการสอบสวนติดตามจับกลุ่มมือระเบิดรายนี้นะฮะ

มือระเบิดรายนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับ
เป็นบุตรชายของร้านขายข้าวแกงในบริเวณที่เกิดเหตุนั่นเอง
คือไม่พอใจไม่พอใจแม่นะฮะ แล้วก็ลูกจ้างในร้านขายข้าวแกง เอา
ที่ไม่ยอมรับกล่องพัสดุให้ตนเอง
โดยสองสามีภรรยาเจ้าของร้านขายข้าวแกงจะติดต่อให้ลูกชายนั้น

อย่างไรก็ตามนะครับทางพนักงานสอบสวนก็ได้มีการเตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน
เสนอขอหมายจับกลุ่มลูกชายร้านขายข้าวแกงเนี่ยแหละฮะ
เออจะให้แม่ตายซะอย่างนั้นน่ะ คือสรุปง่ายๆนะเอ่อ
คนส่งพัสดุเนี่ยเขาเอาของไปส่งให้ที่ร้าน แล้วก็ปรากฏว่าไปส่งเนี่ย อืม
ทางเจ้าของร้านก็ไม่รับเพราะคิดว่าในนี้มันไม่ได้มีการจ่าหน้า
ว่าเป็นร้านอะไรใครเป็นคนรับ ก็เลยบอกให้เอากลับไปเขาก็เอากลับไป
ปรากฏว่านั้นเป็นสร้อยข้อมือ ปรากฏว่าสร้อยข้อมือต้องส่งมาให้ลูกชายที่นี่แหละ
เจ้าของร้านนี้ปรากฏ ว่า ลูกชายโกรธว่าแม่กับ ทางลูกจ้างไม่ยอมรับไว้ อืม ไม่รับ ของ
เอาระเบิดประปาใส่ร้านตัวเองซะงั้น เออดี จริงๆ เจริญนะคนสมัยนี้ เออเนาะ
นะอีกข่าวหนึ่งอันนี้ก็นะล่ารถซิ่งแข่งกันค่ะ
ปรากฏว่าไปชนสาวท้องแก่บาดเจ็บแถมตัวเองก็ไม่ได้สนใจหนีเตลิศ
หายไปไม่จอดช่วยอีกต่างหากนะคะเมื่อวานนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณกุณพัฒน์
ภูลสวัสดิ์ก็ได้โพสต์ภาพเหตุการณ์พลเมืองดีเข้าช่วยเหลือหญิงสาวรายหนึ่ง
ซึ่งตั้งท้องแปดเดือนนะคะโดนรถซิ่งแข่งกันชนแล้วหนี
เหตุเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะผู้โพสต์ระบุว่า
น่าสงสารน้องท้องแปดเดือนโดนรถที่แข่งกันมาชน
ช่วยแชร์หาคนผิดหน่อยนี่เขาก็โพสต์ลงไปอะนะ
จากนี้ก็ยังมีคนมาเข้ามาแบบสอบถามอาการของคุณแม่
แล้วก็ทารกในคันกันเป็นจำนวนมาก
เบื้องต้นทราบว่าได้นำส่งผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลชนบุรีไปแล้วนะคะ
โดยทราบว่าอาการทารกในท้องปลอดภัย
ส่วนแม่ต้องรอดูอาการอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
อย่างไรก็ตามก็ยังพบรถเก๋งอีกคันนึง
ที่โดนรถต้นเหตุชนได้รับความเสียหายด้วย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งติดตามหา
ที่ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วนะตอนนี้
ซึ่งจริงแล้วเรื่องนี้ก็คือโอรพ่อแล้วนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีรถแข่งอะไรกันเลย
เขาแชร์ออกมาเนี่ยโดยที่ข้อมูลมันผิดพลาด
ทางตำรวจเองได้มีการออกมาพูดแล้วนะครับว่า
คนที่เฉียวชนรถคันนี้คือรถยาลิสนะครับ
คือรถยาลิสเนี่ยขับมาทางตรงนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าทางผู้หญิงคนนี้ที่ท้อง
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากปั๊มน้ำมัน
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่ายาลิสเนี่ย
ก็ทางมอไซค์เนี่ยกำลังจะยูเทิร์นรถ

แล้วตัวเจ้าของยาลิสเองก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ก็คือยืนรออยู่นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการนำตัวคนท้องส่งโรงพยาบาล
คือเรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่เพจนี้ลง

คือบอกว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ชนแล้วหนีนะ
คาดว่าฝั่งผู้บาดเจ็บก็คือหญิงสาวท้องแก่เนี่ย
ขับขี่กินเลนจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นเอง

ก็คือเขาบอกว่าเขาก็โดนด่าฟรีกันเลยทีเดียว

พอแชร์ออกมาแล้วข้อมูลไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริง
ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ทีบอกกันเร็ว พรบคอมเขาแจ้งความได้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่า ทาง เจ้าตัวเขาบอกเขาไม่ได้ขับรถแข่ง ใช่ ถูก ต้อง
รถก็ไม่ได้แต่งซิ่งอะไรไม่ได้หนีไปไหน
พอเขาขับมาทางตรงดีแต่รถของน้องที่ท้องเนี่ย

แล้วขับปาดหน้าไปเลยไปเกี่ยวกัน
เขาก็รีบจอดลงมาแล้วก็มาดูนะฮะ
ความที่ภาพที่เห็นอาจจะเป็นแบบ
หญิงสาวคนนี้นอนอยู่ที่ที่พื้นแล้วดันแบบมีผ้าคุมคน

แต่ไอ้ตรงนี้คือเข้าใจได้ไงฮะแต่ไอ้
ไอ้กรณีที่ว่าไปแชร์ออกไป
แล้วไม่ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง

แล้วไปเกี่ยวไปชนไปอะไรอย่างนี้
แล้วก็ให้ประกาศตามหาอะไรอย่างนี้ซึ่ง
มันคนละเรื่องอะมันคนละเรื่องอะ
ใช่แล้วพอมารู้สุดท้ายว่ามันไม่ใช่
ก็พูดได้คำเดียวว่าขอโทษ
คนเรานะก่อนจะทำอะไรนะกรุณาคิดให้ดี

เชิญครับอยากจะฟังอยู่พอดีเลย

ที่เขาบอกว่าห้ามต่าง
ไม่ว่าจะป้ายห้ามสูบบุรีก็ไม่เคารพ
ป้ายห้ามอะไรต่างอย่างนี้ก็ไม่เคารพ

เขามีการเผยแพร่ภาพเนี่ยนะคะ

ก็จัดที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ตรงสิงปาร์คนี่แหละนะคะ
ที่เราเห็นในภาพเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ย
ไปถ่ายภาพเยอะแยะมากมายต่างนานา
สวยงามช่วงนี้อากาศดีใช่ไหม
ดอกม้องดอกไม้ก็ออกมาแบบพลึบพรับกันเลยทีเดียว

เขาก็จะมีเขียนป้ายเอาไว้ปักไว้เลยนะ

เขียนว่าห้ามเข้าแปลงดอกไม้เห็นไหม

ว่อนกันอยู่ในนั้นหมดเลยทุกคนเลยกับคุณขา
ซึ่งป้ายดังกล่าวนี้มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
มีรูปด้วยนะว่าห้ามนะ
เป็นรูปคนที่เดินแล้วก็ห้ามอย่างนี้นะ
ประกอบชัดเจนหมดทุกอย่างเลยทีเดียว
แต่กลับมีเห็นไหมอย่างที่ได้เห็น
มีคนเดินเข้าไปอยู่ในนั้นเลยแน่นอน

ภายหลังมีการโพสต์ภาพดังกล่าวไปแล้วเนี่ย
ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า
แนะนำให้ปรับถ้าคนที่ก็ฝ่าฝืนเข้าไปอยู่ในดงดอกไม้อันนั้น
โดยที่ไม่ยอมอ่านป้ายแล้วก็ไม่ทำตามป้าย

เพราะว่ามันจะทำให้ดอกไม้เกิดการเสียหายอย่างแน่นอน

ยังมองว่าส่วนมากคนไทยทั้งนั้นด้วยนะ

แหมยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอะค่ะคุณ
ดิฉันขอบอกอย่าได้ห้ามใช่นะ

ก็ต้องไปถ่ายนะเซลฟี่ให้แบบว่าดอกไม้ใกล้ติดหน้า

เข้าได้ก็คือได้ไอ้ที่เข้าไม่ได้ก็อย่าไปเข้า

ไม่ทุกคนเป็นภาพแบบในฝันไง

จะไปอยู่ในทุ่งกลางลาเวนเดอร์อย่างนี้
จับไหม จับสิ จับสิปรับเลยสิทันทีเลยสิ และอายเขาด้วยนะ
เดี๋ยวไม่น่าจะอ่านไม่ออกอ่านออก ดูรูปก็น่าจะเข้า
ใจนะ ห้ามเดินเข้าไป

ว่าดูจากรูปนี้คือห้ามไปคนเดียวหรือเปล่า

แองจี้ ทุก วิ่งอยู่ใน ทุ่งหลอกดาว วินเนอร์อีกแล้ว ดี จริงๆคือ จริงๆนะถ้า สมมุติว่ามันเป็นทางอะให้คนเดินเนี่ยมันยัง โอเค ใช่
แต่นี่มันไม่ได้มันก็จะไปย่ำอะ
นึกออกไหมแต่ไอ้พวกต้นทางต่างเนี่ยทั้งหมดเลย

มันก็ไปย่ำแล้วในลักษณะแบบนั้น
แล้วแม่นั่นก็เข้าไปในดงดอกเลยนะ
หล่อนคิดว่าหน้าหล่อนสวยมากที่จะอยู่กับดอกไม้อันแสน

บูลลี่เข้าไปอะเดี๋ยวก็บูลลี่นู่นบูลลี่นี่

อยู่เกาหลียังจะมาแบบว่าด่าฉันสักกระหน่ำซัมเมอร์

ว่ามันไม่สมควรน่าจะเอาคนที่เหมาะสมมา
ด่าฉันซะไม่มีดีเลย
หาว่าฉันเนี่ยทำไมต้องบูลลี่คนเรื่องหน้าตา
อ้าวอินนี่เข้าใจไหมคนเราเวลาพอเขา
เวลาเขาจะคัดเลือกพวกนักแสดง
ไปเล่นอะไรต่างทำไมทำไมรถเมย์บางเรื่องไม่ได้
ทำไมบางเรื่องถึงได้เข้าใจคำนี้ไหม

เราก็เลยพูดเลยนะบอกว่าอันนี้มันไม่เหมาะสม

คือไม่ใช่แบบว่าเต้นได้อย่างเดียวนะเธอไม่เห็น
อย่างฝรั่งเนี่ยมันต้องได้หมดทั้งหน้าตารูปร่างเลยนะที่จะเหมาะสม
ให้มันได้มันถึงจะแบบว่าได้ชนะเลิศ

หาว่าฉันแบบว่าไปว่าแบบว่าเขาหน้าตาไม่ดี

ก็เอาอีกคนนี้ไปทำอันอื่นดีไหม
เพราะมันยังมีอีกตั้งหลายเขาเรียกว่าอะไรนะ
หลายหลายหลายข้อหลายโจทย์อะ

มันก็ไปดูสิว่าโจทย์ไหนมันเหมาะกับไอ้ นี่ เออฉันเองฉันก็ไม่ดูไม่อยากดูไม่อยากไป ด้วย จะ บอกให้ ก็ตื้อฉันทุก วัน จน รำคาญ เอา จริงๆแล้วผมไม่ได้ดูผมก็ เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่คะเอาเอาเอาคุณ แม่ อุ๊ย แล้วยังไง เนี่ย
ยังด่าอยู่เลย โกรธหมดทุกอย่าง เป็นงูสวัสด์มีสิทธิ์โกรธหมด มันปวดไงมันยังไม่หายก็อารมณ์ไม่ดี ไม่แล้วดูสิ เดี๋ยวก่อนที่ที่โกรธรายการที่รู้โกรธเลย เออมันเกี่ยวไหมเนี่ยคุณแม่ เกี่ยวไหมเนี่ย
สบายอย่างเงี้ยก็มีแต่เรื่องเข้ามาให้ฉันต้องแบบว่าอะไร เออ ถือซะอย่างนั้นเลยได้ดี พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เออถือซะอย่างนั้นละกันแต่หลังจากคุณแม่

ทำให้แบบว่าเรตติ้งขึ้นได้ขนาดนั้นนะ
ด่าด่าแบบว่า

ไม่เป็นไร ไม่เคยกลัวเลยไม่กลัว คุณแม่ใจเย็น
อย่างนี้แหละมันจะได้ได้ยินกันไง ไม่ได้

ทำไมฮะ อะไรฮะ วันก่อนก็นี่ไง
คุยกับเรื่องคุณเอ๋ไปคุณแม่ก็ขึ้นคุณเอ๋ปวีณปรี
ทำไมคุณแม่ไปขึ้นอะไรอีก

ตอนประกวดนางงามนะ เราก็ทำอยู่กับนางนะ

เคยเจอด้วยเหรอคุณเจอคุณเอ๋เหรอคะ?
ก็ฉันทำนางสาวไทยมาสิบปีจะไม่เจอได้ยังไงล่ะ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

ไม่วันนั้นฉันก็แค่พูดบอกว่า
ทำไมต้องแบบว่าไปหลงกับหัวโขนอะ
คือเก้าอี้นั่งตรงไหนมัน ก็นั่ง ได้ นี่ พูดกับใคร
ก็พูดไปในข่าวอะวันนั้นน่ะเออที่บอกว่าจะต้องไปนั่งใกล้กับคุณอะไรนะ
เสรีเสรีพิสุทธิ์
นี่นั่นนี่นั่นต่างนานาตำแหน่งนึง
นั่งตรงไหนก็ได้ก็นั่งตรงไหนก็ได้ไม่ต้องไปลงหัวโขน
ไปทำงานเกี่ยวกับช่วยประเทศชาติดีกว่า
จะมานั่งแบบต้องนั่งตรงนี้ต้องมานั่งตรงนั้น อืมอืม
ฉันอยู่มาสามสิบปีฉันไม่เคยหลงหัวโขนตัวเอง

หลงแต่นี่คนที่อยู่ใต้ เหรอ?

อุ๊ยแองจี้
ทีนี้ก็ต้องพูดมาก

เคยนี่ไหมพี่พี่เห็นพี่ชอบแต่งตัวชอบความสวยความงามชอบอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่
เคยมีความคิดอยากจะให้อึตัวเองเนี่ยมันฟุ้งฟิ้งบ้างไหม?

เอาอึตัวเองไปทำให้ฟุ้งฟิ้ง ฉันว่ามัน
คือภาษาชาวบ้านคือขี้สวยอะ

อคือนี่ นะฮะ คือทาง บ้า จะอ้วก
หมอแหลปแพนด้าคุณภาคภูมิเดชหัสดินเนี่ยเป็นนักเทคนิคการแพทย์
เขาได้มีการเผยแพร่ข้อมูลนะแล้วก็เตือนภัยด้วย
เกี่ยวกับการรับประทานแคปซูลกากเพชร
เฟซบุ๊คของเขาเองนะครับก็คือหมอแหลปแพนด้า
โดยระบุว่าเพราะอะไรเพื่ออะไรมนุษย์ถึงอยากจะอึเป็นประกายกากเพชร
บ้า แต่มันเป็นไปแล้วจริงๆอึฟุ้งฟริ้ง
ขี้สายรุ้ง เอ้ยบ้า
ตอนนี้นะฮะมีแคปซูลกากเพชรหรือที่เรียกกันว่ากริตเตอร์
ขายกันในต่างประเทศพอกินเข้าไปปุ๊บ
กากเพชรเนี่ยมันจะไปปนกับอึแล้วก็อึออกมา
ทำให้มันอึเนี่ยมันเปล่งประกายเฉิดฉายวิ้งวิ้ง หลายคนเนี่ย
อาจจะเคยเห็นกากเพชรที่ตกแต่งที่อาหารอันนั้นกินได้นะ
เพราะทำมาจากแป้งข้าวโพดน้ำตาลแล้วก็สีผสมอาหาร
แบบแวววาวเป็นสีที่ผ่านการตรวจสอบว่าปลอดภัยจริง ทีนี้เนี่ย อืม
มันมีกริตเตอร์อีกแบบหนึ่งที่มีส่วนประกอบพลาสติกขนาดเล็ก
ซึ่งคนสามารถทานเข้าไปได้ทานได้จริงไม่ตาย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย
เพราะบางทีพลาสติกพวกนี้มันจะไปปนเปื้อนโลหะหรือว่าสารเคมี
ถ้ากินบ่อยอาจส่งผลเสียระยะยาวต่อร่างกายได้ในอนาคต
และอีกอย่างหนึ่งกลิตเตอร์เนี่ยมันมีขนาดเล็กมากและเบามาก
ถ้าเผลอมันหลุดเข้าไปในระบบทางเดินหายใจ
ก็อาจจะทำให้ปอดนั้นระคายเคืองไอหรือว่าหายใจติดขัดได้
ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันทำมาจากอะไร
คือทางหมอแหลปแพนด้าเขาบอกเลยว่าผมแนะนำนะว่าอย่าไปลองดีกว่า
ไม่เอา อะเพื่ออะไรอะไม่เข้าใจอะ นี่

พี่มัน อุ้ยตายแล้ว ค่ะ ว้ายทานข้าวอยู่ค่ะ เอ้ย ขอโทษ
นี่นี่คือที่สำคัญเนี่ยนะพี่ม้าถ้าพี่กินเข้าไปแล้วพอพี่เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บ
พี่ต้องเอามือเนี่ยช้อนขึ้นมาดูด้วย
พี่ต้องเอามือเนี่ยล้วงไปแล้วช้อนขึ้นมาดูแล้วโอ้ว้าว

อาจจะต้องมีผสมกลิ่นอะไรเข้าไปหน่อย
บ้า ไม่แต่แบบว่าจริงแล้วเมื่อกี้นี้เขาคงโรยลงไปมั้ง
เวลาอึออกมามันคงไม่ได้เต็มโถชะโครกขนาดนั้นไหม

อาจจะเต็มโถงอย่างนี้ได้ถ้าเกิดถ้าเกิดเหลว

ไม่หรือว่ามันถ้าไม่เหลวมันก็จะไปเคลือบใช่ไหม

โอ้คุณแม่ถ้าอยากให้มีฟุ้งฟิ้งก็คือ

อีกากเพชรพวกนี้นะเข้าตาเนี่ยนะ

อีกากเพชรเนี่ย ไม่แล้ว

มีการแบบหั่นศพคุณแม่อะไรแบบนี้
คนก็ไปตามหากัน เลขเบอร์อะไร
เบอร์อะไรไม่รู้เนาะ มีเลขรถเลขบ้าน
คนก็ไปหาซื้อเลขกันแบบตอนนี้คือทั้งแผงนี้คือไม่มีเลขนั้นเลย

เก้าสี่สาม เอามาจากไหน

ผมกำลังดูเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง

ตอนนี้คนก็ไปซื้อบ้านเลขที่ใช่ไหมคุณพี่

เป็นเลขของคดีดังนะครับ

คือไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถเลขบ้านนะครับ
ก็เป็นกรณีของคดีดังที่ลูกชายสังหารแม่แล้วก็หั่น
แล้วก็แช่ไว้ในช่องแข็งเนี่ยนะครับ
จากกรณีที่นายศิระหรือว่าน้องกายนะครับ
อายุยี่สิบปีก่อเหตุฆ่าหันศพมารดาตนเอง
ก็คือนางสาวยุรีหรือว่าคุณติ๊กนะครับ
โดยนำชิ้นส่วนอวัยวะนั้นยัดช่องแข็งแช่ตู้เย็นเอาไว้
ก่อนที่ญาตินั้นจะรับศพแยกตั้งประกอบพิธีทางศาสนาที่ผ่านไปแล้วนะครับ
ส่วนเพื่อนบ้านบางรายคุณผู้ชมครับก็ย้ายบ้านหนีนะฮะ
ขณะที่กลุ่มเพื่อนของผู้ตายก็มีการนิมนต์พระทำพิธีเชิญวิญญาณตามความเชื่อ
หลังมีข่าวชาวบ้านหวาดภาวะไปทั้งซอย
โดยยายของนักศึกษานุ่มเนี่ยนะครับจะเข้าตรวจสอบทรัพย์สินหลังจากเสร็จงานศพแล้ว
ก่อนปล่อยให้บ้านหลังนี้นะฮะถูกเช่าไป
ซึ่งหน้าบ้านที่เกิดเหตุนะครับไปพบจดหมายปริศนาทิ้งเอาไว้ด้วย
ลงชื่อนายทหารยศพลตรีนายหนึ่งพร้อมเขียนข้อความนะครับว่าขอให้โชคดี
แล้วก็ใส่แบงค์ยี่สิบเอาไว้ปึกหนึ่ง แล้วก็ทิ้งไว้หน้าบ้านนะครับ
ขณะที่แม่ค้าลอตเตอรี่นะครับซึ่งรู้จักครอบครัวที่เกิดเหตุก็เปิดเผยนะครับว่า
ตอนที่สองแม่ลูกย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้แรกเนี่ยคนในหมู่บ้านต่างพูดถึงว่าทำไมมาอยู่บ้านหลังนี้
เพราะบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับอยู่ตรง ทาง สามแพร่ง อาจจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมาได้ ตรง ทางสาม แพร่ง อืม
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก่อนหน้าที่แม่ลูกคู่นี้จะมาอยู่

โดยล่าสุดนะครับเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้เกี่ยวข้องกับน้องกายเกี่ยวข้องกับคุณติ๊ก
ซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถนะครับที่จอดอยู่หน้าบ้าน

แต่ว่าเป็นเป็นเป็นรถนั่นคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกถูกไหมฮะ ใช่

แล้วก็มีเลข หนึ่งสิบเจ็ด นะครับวงเล็บ เก้าสิบหกทับสาม
คือตอนนี้คนเนี่ยแห่ซื้อหมดเลย
ทางด้านเพื่อนบ้านถัดไปจากบ้านของน้องกายก็เปิดเผยว่าตนเองนั้นคงไม่ได้ย้ายหนีไปไหนหรอก
เพราะบ้านตัวเองก็ต้องอยู่เขาไม่ได้มาทำอะไรเรา
แต่เพื่อนข้างบ้านน้องกายเองเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ย้ายออกไปหลังเกิดเหตุเพราะกลัว
แล้วก็กลับมาที่บ้านก่อนเผลอหลับไปบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะบอกเห็นคุณติ๊กเนี่ย
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการใส่บาทแผ่ส่วนกุศลไปให้เรียบร้อย
เนี่ยครับเป็นบ้านของทางคุณติ๊กกับน้องกายนะฮะบ้านหลังข้างก็

บ้านหลังที่เขาบอกหลังหลังติดกันอีกหลังนึงอะ
หลังชนกันเนี่ยก็ ตอนแรกก็ตัดสินใจว่า ไม่ไหว
จะย้ายออกไปได้ไหมพอดีต้องออกไปอยู่กับลูกสาว

ก็เลยบอกว่าจะย้ายเลยย้ายเลย

แต่บางคนก็มันเลือกได้คุณแม่ก็ทั้งชีวิตมีเงินก้อน

เลขที่นักเสี่ยงโชคเนี่ยมองว่าเป็นเลขที่ดังนะครับ
แล้วก็พยายามตามหาซื้อเลขนี้กัน

จหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหรือว่าสามหนึ่งเห็นไหมล่ะ

เสื้อผ้าเสื้อผ้าตากไว้ของคนตายอยู่เลยเนอะใช่ปะ
ก็คงต้องเป็นบ้านของเขาก็ต้องน่าจะเป็นของเขาเนี่ยแหละพี่
เข้าใจ มันต้อง ย้อน แย้ง นี่นี่นี่นี่ นี่นี่ เห็นไหม เนี่ยซื้อกัน อะเรื่องของฉันงูใหญ่

งูใหญ่ยักษ์ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไง
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะที่สว่างเอ่อ
กู้ภัยสว่างอุทยานพานทอง

เขาบอกว่าโอ้ยมีงูนะเข้ามาที่บ้านนะ
เลขที่สามสิบแปดหมู่สี่ สามสิบแปดหมู่สี่

รีบมาตรวจด่วนเลยคุณมาเลย
ผลปรากฏว่าพอไปดูปั๊บโอ้โหงูเห่าค่ะคุณ
ไงล่ะ ยาวสองเมตรเนี่ยไงล่ะ ใหญ่มากเลย
อือหือลายสวยไหมดูหน่อยสิ
นะฮะก็หนักสิบถึงสิบห้ากิโล
ไหนอะ เดี๋ยวสิกำลังนั้นมันนอนขดอยู่ในนั้นเห็นป่ะ
อุ้ย อะไรอะ นั่นน่ะ อันนี้ก็เอาไอ้ขวดออกไปก่อน
งู นี่ไงเห็น เปล่านะ งูเห่า ก็บอกแล้วว่า งูยักษ์ งู อุ้ยงูอะไรอะ บ้าตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ ตัวใหญ่มาก นะเนี่ยอืม โอ้อยู่กันจนมืด เลยอะอุ้ย นี่งูเห่าตัวใหญ่มากนะถ้าเป็น งูเห่าอะ ขด อยู่ในเนี้ ยใต้ กำแพงไงนั่นน่ะ เออน่า กลัวเนาะอุ้ย พอแบบ
พอพูดเรื่องงูคุณหนุ่มหน้าเด็กมาก
ใครว่าอะไรวะ นี่ไงงัดออกมาแล้ว ไงล่ะคุณ
ก็ไม่ได้ถึงกับใหญ่มากมายนะ เออพอออกมากล้องซูมเนี่ยกล้องซูมก็คือจะใหญ่ หรอกแหม
แต่ถ้าเกิดเรามองใกล้ก็ใหญ่นะ แต่ลำตัวไม่ได้ยาวมาก ลำตัว
ใช่ก็แค่สองเมตรนะจ๊ะลำตัว
ก็ยาวใหญ่เหมือนกันนะ เออสองเมตรเลยนั่นน่ะ

อายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านเนี่ยตอนที่อยู่ที่บ้านก็ปกติดี

ก็เอาอะไรมาก็ได้ยินเสียงดังฟ่อด้วยนะ
ก็นึกเอ๊ะหมากับแมวกัดกันไหม

พังงะเลยค่ะคุณตกใจขดนอนตัวใหญ่อยู่อย่างนั้นน่ะชูคอแผลบๆด้วยนะ อืมเห็นไหมนี่ ดูเกล็ดดิ
มีแผ่แม่เบี้ยงูเห่าแผ่แม่เบี้ย ใช่ แผ่สิ ฉกนะตายนะมันพ่นพิษใส่นะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งให้หน่วยกู้ภัยเนี่ยรีบมาจัดการนี่ก็จับไปแล้ว
มันร้องได้ด้วยนะงูเห่า บ้านเลขที่อะไรนะสามสิบแปด หมู่สี่ แต่ลายสวยสู้อันนั้นไม่ได้นะ
เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่เดี๋ยวก่อนนะ คุณแม่ที่อุทยานเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อกี้คือเกี่ยวอะไรกับเรื่องโชคลาภ
กระเป๋าเหรอ ไม่ไม่ใช่เมื่อกี้เนี้ยเมีย ไม่มี เลขไม่มีอะไรเหรอไม่ใช่ งูก็ บ้านเลขที่ สามสิบแปด
บ้านเลขที่สามสิบแปดก็ย้ำ อยู่จะย้ำยังไง โอ้ย เขาบอกว่างูเข้า อืม เลขสามอีกแล้ว เออเลขสามเยอะมาก วันนี้
วิ่งเหรอ อุ้ยไม่ใช่ลืม เขาบอกว่าทั้ง อย่าไปวิ่งนะคุณนะ ซื้อลอตเตอรี่บนแผงของแองจี้ได้ค่ะ
หนูไม่ว่างไปนะคะกสทชค่ะ เริ่มเริ่มขอโทษนะคะดิฉันนานๆทีนะ
ดิฉันไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลย รายการเรายืนยันรับประกันเหมือนเดิมนะคะว่า
ต้องทำมาหากินนะคะถึงจะร่ำรวยนะคะ
รีบวิ่งไปซื้อกันที่แผงสลากกินแบ่งรัฐบาล เยอะแยะ

หลายคดีแล้วค่ะขอโทษนะคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะเป็นงูสวัสดิ์ด้วยเห็นใจนะ

เอ้าไปที่อุทยานอ้อมฤดีกันบ้างค่ะ
บ้านอ้อมกอนะคะอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขามีความเชื่อว่าอย่างนี้คุณผู้ชม
อุทยานอ้อมฤดีเป็นที่พักอาศัยของพ่อปู่ศรีสุโธ

มีน้ำล้อมรอบเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์
มีทั้งไม้ขนาดใหญ่แล้วก็บ่อน้ำ
และเจดีเก่าที่พังยุบลงมาเหมือนกับคำชโนธเลย

ได้จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัด
ซึ่งที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
เดินทางมากราบไหว้ขอพรโชคลาภกันเป็นประจำ
และภายในใจกลางอุทยานอ้อมฤดี
ก็จะมีต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่อายุนับร้อยปี

ชาวบ้านจะเรียกว่าเจ้าแม่ตะเคียนแฝดค่ะ
ก็มีนักเสี่ยงโชคมาขอโชคลาภกันเป็นประจำ
บางคนที่มาทำพิธีและขอ
ก็จะใช้กล้องถ่ายรูปตามโคนต้นแม่ย่าตะเคียนทองแฝด
ซึ่งบางครั้งเจ้าแม่ก็ไปเข้าฝันให้เลขเด็ดด้วย
ล่าสุดมีคนมาทำพิธี
ขอร้องให้ทุกคนอยู่ในความเงียบสงบ
แล้วก็ถ่ายภาพที่บริเวณคนต้นเจ้าแม่ตะเคียนแฝด

เนี่ยคุณแม่เขามองเห็นกันเราอาจจะยังไม่เห็นไง

ขอดูโคนต้นหน่อยได้ไหมคะนี่โคนต้นนะ

เจ็ดแปดห้าสามอย่างนี้ ไหนวะ
มีนักท่องเที่ยวแบบสาวเดินทาง
จากกรุงเทพก็มาไหว้มาลูบ

ก็ไปที่นั่นนะรูปลำต้นแม่ย่าตะเคียนทองแฝก

ใช่อันนั้นเลขห้าจริงด้วย นี่มองยังไงก็ไม่เห็น

พี่หนุ่มมาเห็นแล้ว พี่หนุ่มไม่บอก ยัง
ถ้าผมเห็นนะผมก็จะบอกผมเห็นแล้วผมก็จะไม่บอกใครด้วย

สาวอีกคนนึงอีกสาวอีกคนนึงเข็นสอง

ห้าเห็นชัดใช่ลายมันเป็นเลขห้าเลยเมื่อกี้
เห็นมั่วไปหมด เห็นเห็นเห็น ไม่มั่วนี่ไงเดี๋ยวจะชี้ให้ดู

รถเมย์ก็เห็นเลขห้าเหมือนกันน่าจะ
มุมเดียวกันน่ะใช่มุมเดียวกัน
ไหน จินตนาการเพ้อเจ้อไปกันหมด นั่งนี่ เนี่ยเลขห้า

ดูกันเพลินเลยคุณผู้ชมต้องจ้องเลยอะ

ของนายมีอีกนะอ๋อของหนูจะไปเล่าเรื่องซีรีส์
นี่ไง เล่าซีรีส์เล่าเลย
เป็นซีรีส์เรื่องที่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังด้วย
กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมากทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาแบบหลายกระแสมาก

ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนค่ะว่าเป็นซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย
เป็นฝีมือของคนไทยนักแสดงไทยผู้กำกับคนไทย
เขาบอกว่าเรื่องนี้ต้องดูเลยคุณผู้ชม
ที่โรงเรียนนี้ตั้งอยู่บนเกาะที่ชื่อว่าปินตู

แต่เหลือแค่เด็กอยู่กลุ่มเดียว
ประเด็นของเรื่องเนี่ยคือเด็กพวกนี้กำลังรอความช่วยเหลือ
ในขณะเดียวกันก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดไปด้วย
ซึ่งก็จะมีเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นตามมานะคะ

ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของตัวละครต่าง
ใครที่ชอบซีรีส์แนวลึกลับที่มีปมปัญหาต่างในเรื่องนี้นะคะ

ฝีมือคนไทยน่าชื่นชมจริงคุณผู้ชม
แล้วเขาก็ทุ่มทุนสร้างมากเลยนะคะ

อีกอย่างก็ต้องยอมเรื่องของการโปรโมท
ถ้าใครจำได้เนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับ
เหมือนมีเขาเรียกว่าการไฮแจ็ค

ช่วงที่มีเด็กขอความช่วยเหลือว่าติดเกาะ
แล้วก็แจ้งพิกัดขอความช่วยเหลือ
หลายคนเห็นก็แอบตกใจนะ

นึกว่าทีวีเสียเสียไง
โอ้อย่างเมื่อกี้มันฟึดฟึดฟึดนะ

แล้วก็มีเลขเนี่ยแจ้งพิกัดนะฮะเกาะปินตูนะครับ

ทั้งแถบใจกลางเมืองหรือว่ารถไฟฟ้าก็มีเต็มไปหมด
ไหนจะตอนเปิดตัวที่ลานพารากอนก็โอ้โหเขาบอกยิ่งใหญ่มากนะ

ควรค่ามากคุณผู้ชมค่ะควรค่าแก่การรับชมจริง
ทั้งด้วยแกนเรื่องที่น่าติดตาม
และแน่นอนค่ะว่าต้องมีอะไรมากกว่าที่เราคิด
เรื่องแรกของไทยคนไทยทำ
เรามาพิสูจนฝีมือไปด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนน่าดูมาก

สนุกผมดูผมชอบผมดูผมชอบพระเอกชื่อคลามในเรื่องชื่อคลาม
แล้วก็มีตัวร้ายคุณมาร์ทจุธาวุฒิเล่น เออเล่นเป็นอนันต์ เออก็คือแบบ
คือคุณต้องไปดูเองมันเป็นความซับซ้อนของเรื่อง
คือตัวพระเอกเนี่ยมันมีที่มาที่ไปแล้วเกี่ยวข้องกับเกาะนี้
เกาะปินตู ซึ่งใช่ซึ่งแบบว่า
คนที่อยู่ในเกาะนั้นก็จะมีแบบคาแรคเตอร์แตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้
ตอนที่แบบไปติดเกาะกันเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนกับโทรศัพท์ของทุกคนเนี่ยนะฮะที่อยู่
เขาจะเก็บมารวมกันไว้แล้วก็ไม่ยอมให้ใครใช้เลย

แล้วเกิดว่ามีสัญญาณโทรศัพท์จะติดต่อโลกภายนอกได้อะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าโรคภายนอกนั้นยังอยู่หรือเปล่าเป็นยังไงบ้าง

แล้วก็มันจะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่า

แล้วคือเด็กเหล่านี้ ต้องหาทางเอาตัวรอด
ว่าเออใครเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ
รวมถึงเออรวมถึงมาร์คจุธาวุฒิก็เล่นดีมากเลยนะเพราะว่า
คือคือเบื้องหลังของเขาเมื่อก่อนเนี้ย

ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดู เออสปอย

แต่ว่าที่ผมเล่าเนี่ยต่อให้สปอยยังไงนะคุณก็เดามันไม่ถูก
แล้วเดี๋ยวผมรอติดตามซีรีส์ต่อไปอยู่

คุณอย่าไปพูดอย่างนี้คุณพูดแบบนี้โคตรสปอยเลย

พอเขาฉายแบบเหมือนแบบตอนจบของซีรีส์เนี้ย
มันมีตัวละครบางตัวที่คุณเห็นแล้ว

แล้วแล้วนั่นน่ะแล้วแล้วมันยาวไหม

คุณแม่โหลดแอปพลิเคชัน
ง่ายนิดเดียวเอง ลงทะเบียนไว้แล้วคุณแม่ดูหนัง ก็จะมีแพ็กเกจให้เลือก
คเคาน์นึงพี่ม้าไปหุ้นกับเพื่อนก็ได้
ห้าคนดูได้ห้าคน
แล้วเสียตังค์น้อยมากไม่กี่ บาท หลักเท่าไหร่นะ ใช่ คุณแม่
มันมีแพ็คเกจหลักร้อยก็มีแบบสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย

คุณแม่ลองไปถามดรเขาอาจจะมี แล้วคุณแม่ไปแชร์เขามา เขาให้ดูฟรีก่อน ด้วยนะ เออ

เดี๋ยวคงได้แชร์อะไรด้วยกันหลายอย่างคุณแม่ก็แชร์แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก

คุณจะดูเน็ตฟิกนี่มันกลายเป็นถึงเรื่องนั้น
คุณแม่โหลดแอปมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปถาม
แต่ฉันอยากดูไปใน
ขึ้น แม่ กดดูได้เลย

คุณแม่ไปโหลดค่ะเวลานั่งรถจะได้ดูหนังดูซีรีส์อะไรกันไป
สนุกเยอะอะ แต่อยากให้ดูเรื่องเคว้งก่อน ทำไมฉันโง่
อ๋อฉันรู้แล้ว แล้วก็ลงแล้วก็ลงแบบลงทุนเยอะมากลงทุนเยอะมากแล้วที่สำคัญที่สุด
แต่ต้องบอกเลยนะว่าคือดูแล้วต้องแบบต้องติดตามต้องติดตามให้ให้จบ
แล้วมันยาวไหมมันยาวไหมเคว้งเนี่ยยาวไหมนั่งกี่ชั่วโมง
ประมาณเจ็ดตอนนะซีรีส์แรกเนี่ยรู้สึกจะประมาณเจ็ดตอน

ไม่อันนี้มันเป็นซีรีส์พี่พี่เข้าใจคำว่าซีรีส์กับหนังใหญ่ไหม

นั้นคุณแม่ ตามนั้นตามนั้น
ไม่ดี อินนรก
พี่จะได้รู้ว่าโลกเนี่ยคุยวัฒนาการไปถึงไหนแล้ว
ฉันว่าฉันไม่ได้ดูฉันก็มีชีวิตอยู่ได้ดีนะ
เดี๋ยวจะโหลดให้แล้วพี่จะชอบ

โลกไอ้บ้าไม่เคยฟุ้งซ่าน

บ้านี่บ้าแก
เอาช่วงหน้าคุณผู้ชมดราม่าคุณสงการ

ยังไม่จบอีกเหรอ วันนี้ยังเห็นอยู่เลย ยังไม่จบอีกเหรอ
ใช่ เหรอคุณเห็นเขาส่งคนเหรอ?
ไม่ใช่เห็นข่าว
โอเคเดี๋ยวกลับมาครับ
ไปกันใหญ่เลยแหละตอนนี้คนในครอบครัวสงกรานเนี่ยนะคะ
เขามีการลบภาพแมทเนี่ยที่อุ้มหลานตาเนี่ยนะคะ
ร่วมเฟรมแห่สงสัยเกิดอะไรกันขึ้น
นี่ดูภาพก่อนภาพเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
เออใช่เมื่อวานก็เพิ่งบอกคุณผู้ชมไปว่ามีภาพนี้ออกมา
เราดูด้วยกัน อ่านเอง
เรื่องราวมีอยู่ว่านึกว่าจะจบดราม่าแต่ที่ไหนได้

หลังที่จะมีข่าวว่าครอบครัวของสงการเตชะนรงค์เนี่ย
เขาไม่ปลื้มนางเอกก็คือแมทพิรณี
หลังจากที่คุณปู่ภัยวงคุณปู่ภัยวงนะคะ
ออกมาตอบคอมเมนต์ในอินสตราแกรม
แถมมีข่าวเมาส์เรื่องดาราสาวเนี่ยโดนไฮโซหนุ่มเทไปอีก
เพราะว่าไปปีนเกลียวกับคุณพ่อของฝ่ายชายเนี่ยนะ
คือพี่วงนี่แหละ ก็ทำให้ สาวแมทนี่นะ
ถูกโยงไปด้วยเลย
ก่อนมีภาพสยบทุกดราม่าเนี่ย
เฟรมอบอุ่นกับครอบครัวหวานใจของสงกราน
อย่างที่เราเห็นไปในอินสตาแกรมเนี่ยนะ
คนในครอบครัวของเตชะนรงค์เนี่ยก็โพสต์ภาพครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
แม้ว่าจะไม่มีภาพคุณพ่อของหนุ่มสงกรานต์ร่วมเฟรมกับแมทก็ตามเนาะเห็นไหม

โดยหลังจากอินสตาแกรมคนในครอบครัวที่ลงภาพดังกล่าวไม่นาน
ล่าสุดนะฮะ ปรากฏว่า โพสต์ดังกล่าวเนี่ยถูกลบออกไปแล้ว
งานนี้ชาวเน็ตก็เลยพากันตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันคะ

วันนั้นก็เจอกันเดินกันอยู่ดีนะ ไม่น่าเลยเนอะ
แล้วเมื่อกี้คุณปู่คุณปู่มาเขียนอะไรในคอมเมนต์ป่ะคะ

ไม่เข้าใจคืออะไรเขาก็แบบก็ไม่ก็คือตอนเนี้ยพอมันมี

เพราะว่าเขาบอกว่าในเรื่องคือแบบฝ่ายหญิงเนี่ยไปปีนเกียวพ่อแฟนอะไรอย่างนี้ไง

เขาก็บอกว่ามีภาพยืนยันว่ายังไม่ได้แตกกัน
เพราะว่าเขายังไปถ่ายภาพกับครอบครัวเขาอยู่เลย
แต่วันนี้เขาบอกว่าคนในครอบครัวดันลบภาพนี้ออก

ถ้าเกิดถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็ต้องวันหนึ่งก็ต้องไม่อยู่
ก็ต้องรู้อะเนอะแต่ถ้าเป็นเรื่องไม่จริงก็ยังคบกันต่อไป
เดี๋ยวคุณแม่อาจจะไปเจอที่สนามบินอีกก็ได้
เหนื่อย แค่นี้ก็เหนื่อยพอแล้ว เออนี่ไงล่าสุดวันนี้ไงเขาก็มีลง ไม่ถูก นี่ไง
เลือกไม่ถูกว่าจะจับผนังหรือว่าจับคาง เลือกไม่ถึก ว่าจะจับผนังหรือจับคางดี
ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าไม่ต้องไม่ต้องจับคางจับคุณสงให้อยู่ก็พอ แรง
ระบายความน้อยใจ ยี่สิบห้า ปีในวงการทำดีแค่ไหนเขาบอกก็ไม่เคยได้รับคำชม
คุณพลอยบอกว่าอย่างนี้ก็ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับอย่างล้นหลาม
ทีเดียวนะคะสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถคุณพลอยเชอร์มาน
หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาเขียนข้อความร่ายยาวเลยถึงชีวิตตลอด
ระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีในวงการบันเทิงลงบนอินสตาแกรมของเขา
โดยระบุว่าทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดแต่การที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ย
สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ถึงในสายตาคนมันอาจจะดูง่าย
เพราะมันคือสิ่งที่พลอยถนัดอยู่แล้วสิ่งที่พลอยทำมันไม่เคยง่ายสำหรับเราเลย
เราทำได้และทำได้ดีแค่นี้เนี่ยยังดีไม่พอเหรอเนี่ย
ทำดีก็ไม่ชมกันน้อยใจคุณไม่ใช่นักแสดง
เป็นแค่คนที่เก่งออกความคิดเห็นเก่งทางด้านวิจารณ์
อยากจะให้ลงคิดในมุมกลับ ให้คนให้คุณคนวิจารณ์เนี่ยมาเป็นนักแสดง
พลอยเชื่อว่าคุณก็ทำไม่ได้อย่างที่พลอยอย่างที่พลอย
งานของพลอยไม่เคยสบายนะจ๊ะเป็นนักแสดงมายี่สิบห้าปี
การรักษามาตรฐานของความสามารถของตนเองมันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดกัน
เราเป็นคนถูกเลือกเราจะทำหน้าที่ของเราให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด
ถึงบทที่เราได้ได้ถูกรับเลือก คนบางคนคิดได้แค่ว่า
มันไม่แปลกใหม่รับแต่บทเดิมเอาจริงก็อยากรับบทคอมเมดี้บ้าง
แต่งานที่เข้ามา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีแต่บทดราม่า
นี่พลอยปฏิเสธไปเยอะแล้วนะเพลิงนางและเรยา
จะเป็นสองเรื่องสุดท้ายที่จะทิ้งท้ายดราม่าหนัก
เขาก็แฮชแท็กบอกว่าแค่อยากพูดบ้างแฮชแท็กเสียงอ่อน
เล่นตลกก็ได้นะรู้ยัง

เจ้าบทบาทความซีเรียสความแย่งชิงอะไรอย่างนี้ไง

อาจจะเป็นด้วยคาแรคเตอร์ของพลอยหรือเปล่า

พอเขาเล่นดราม่าเขาเล่นดีไง

ขอแนะนำนะคะไม่ใช้คำว่านักแสดงรับเชิญนะคะพี่เหมียว

เพราะมันปุ๊บแล้วมันหายไปเลย
คนนี้มีนะคนนี้ก็มีนะเขาวานนะ

ลองดูซิว่าวันนี้จะมีพี่หนุ่มออกมาหรือเปล่าคุณผู้ชม อืม เออนะ

ได้โพสต์ข้อความถึงน้องชายแล้วก็ว่าที่น้องสะพ้ายคือโยเกิร์ตนี่แหละ
โดยมีเนื้อหาบางท่อนนะครับอยากให้ทั้งสองคนเข้าไปบอกกล่าว
และขอเข้ามาคุณแม่ก่อนที่จะเข้าสู่ประตูวิวา
จนทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยทางผู้ใหญ่ยังไม่รับรู้เลยหรือ
เพียงแต่ทางครอบครัวเนี่ยอยากให้ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีทุกอย่าง
เพราะตั้งแต่จดทะเบียนจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปไหว้ขอขมาพ่อแม่ทางฝั่งพี่เลย
เนื่องจากมีงานทุกวัน อาทิตย์หน้าหากวันไหนว่างจะพาเขาไป
ทุกคนแฮปปี้วันที่จดทะเบียนสมรสคุณพ่อกับคุณแม่ก็มางาน
ส่วนทางพี่หนุ่มเองก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่พี่หนุ่มจะชอบโพสต์แบบนี้แหละปล่อยเข้าไป
เขาเป็นพี่ชายคนโตที่เป็นห่วงน้องคนเล็กในครอบครัวเพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากโพสต์ก็ปล่อยเขาครับ
เออไอ้หนุ่มมันเยอะ

นั่นต่างนานาเลี้ยงงูเลี้ยงตะเข้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
นางก็ยังโพสต์ลงมาหาฉันเลยบอกว่าเนี่ยบอกกับน้อง

เดี๋ยวมกรามาเนี่ยเดี๋ยวมาเมาส์กันนะหนุ่ม
อันนี้อีกคู่นึงนะคะคุณเต๋อคุณใหม่ก็ออกงานคู่กันเป็นครั้งแรกค่ะ
ไม่ติดว่าถ้าใครจะเรียกว่าแฟนนะจ๊ะ
ทำเอาคนที่มาร่วมงานเปิดต้นคริสต์มัสฟินกันหนักมากค่ะ
เมื่อเห็นคู่หวานคุณเต๋อชันทวิทย์และคุณใหม่ดาวิกา
มาร่วมโชว์เปิดงานคู่กันครั้งแรกเลย
แถมยังมีซีนคุกเข่าขอความรักด้วยนะคะ

ถึงเรื่องของการออกงานคู่กันครั้งแรก
แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ว่าจะเรียกแฟนได้หรือยัง
ด้านคุณเต๋อคุณใหม่เปิดเผยว่าตื่นเต้นดี
เพราะว่าต้องแสดงเป็นคอนเซ็ปต์เจ้าหญิงเจ้าชาย
มีการขอความรักจากเขาก็มีซ้อมบทกันบ้าง
ส่วนเรื่องเรียกแฟนได้หรือยัง
คือไม่ติดอะไรใครอยากจะเรียกอะไรก็ได้
ส่วนตัวโอเคตั้งแต่ที่เริ่ม
เรียกว่าคุณลุงและลิง
เรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ยังไม่ได้คุยกัน
แต่แค่ทำทุกวันให้มีความสุขก็พอค่ะ

แล้วของเราอะเรียกแฟนได้ยัง

หนูถามแล้วโมเมนต์คือโมเมนต์อะไร

เชียร์พี่ให้พี่เปิดมาแบบ
ให้ลงรูปให้พวกหนูเห็นเนี่ยก็เป็นเป็นปีนะที่หนูแซวพี่เนี่ย

ถึงเวลาแล้วใช่ไหมหรือเขาขอ

ขออะไรขอว่าลงรูปหน่อยเหรอ?

ฉันมั่นใจแล้วใช่ไหม เอ๊ะ ใช่

โอ๊ยพี่รุ้ไปบอกคุณแม่เหรอ มีอะไรไหม ลูกค้ารายใหญ่ของฉัน ไม่แล้ว
คุณแม่ก็เคยเจอแล้วไง ก็เจอดิฉันถึง
แล้วของเรานะมั่นใจแล้วใช่ไหมที่ลงเนี่ย แต่ลงไว้ก่อน ยัง
มั่นใจมั่นใจรอลุ้นวันเกิดคุณแม่มาเดือนหน้า เออใกล้ถึงแล้ว เหรอ
มั่นใจไม่มั่นใจยังไงงอนขนาดไหน

ตำเลยเหรอ จริงเหรอ ไม่เดี๋ยวก่อนเขาตำพี่เนี่ยเหรอ หมายความว่าไงไม่เขา เนี่ยแหละ คุณแม่เลยชอบงอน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

ตามง้อแล้วเอาแล้วตำคืออะไรวะ เมื่อไหร่คุณแม่

หนูก็ได้ยิน ได้ยินป่ะ ทำไมพวกแกหูแบบว่า

บอกตำบอกตำฉันสุดฤท

นรกจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

รถเมย์ฟังดิอะรถเมย์ได้ยินไหมอะ

เห็นไหม ตามฉันพวกแกนี่หูแกเป็นอะไรอะ

ตัดไปที่เบรกโฆษณาดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจอกันช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
มา ข่าวด่วนนิดนึง
ฝากข้อความมากับคุณหนุ่มกัญชัยค่ะ ทำไมอีกอะ
มากเลยคุณกัญชัยฮะเป็นอะไรฮะดิฉันลาหนึ่งวัน

ตายแล้ว ตกใจเกินเหตุ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะผมไปพูดถึงเขาตอนไหนวันนี้
เมื่อวานไง ไม่เรื่องเลย เมื่อวานแกพูด

เขาบอกว่าเขาก็อาจจะมีบ้างขาดลาอะไรของเขา

นางก็เลยไม่มาเมื่อวานจริงแล้วไม่ใช่

เขาก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเคารพรักเป็นญาติหรือเปล่า
นางอยากไปเสนอหน้าหาบุคคลคนหนึ่ง

เดี๋ยวก็เขียนข้อความมาอีกเนี่ยดูสิ

อุ๊ยฉันต้องไปทำไมหนุ่มวุ่นวือใช่ไหม
หนุ่มหนุ่มมาว่าฉันใช่ไหม

อีกแล้วมามาอีกแล้วมึงด่ากูจัง
ทีตัวเองไม่มาเนี่ยโอ้โหแต่ละคนไม่ได้ผิดเลย

เวลาเธอไม่มาฉันไม่ขอ

นางเอกมาเลย ฉันไม่เคยด่าเลยนะ

นี่พูดเรื่องจริงนะพลาดไม่ได้

ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนนั้นอิจฉาตาร้อนมาแล้วนะครับล่าสุดบรรดาเพื่อนๆใน
กลุ่มก็จัดงานล่องเรือปาร์ตี้สละโสดให้กับสามสาว

ซึ่งเป็นคุณเซนเป็นแฟนหนุ่มของคุณมิว
มีคุณฟลุ๊กเกิกพลนะฮะแฟนของนาตาลี

บรรดาเพื่อนสนิทของว่าที่เจ้าบ่าวมาร่วมงาน
แล้วแฟนเพื่อนสนิทของเจ้าสาวก็มา
ถึงแม้ว่างานนี้ไอซ์นะครับก็จะออกตัวว่า

แต่เพื่อนก็ถือโอกาสจัดรวมไปพร้อมกันด้วยซะเลย

ไม่ก็คือเดิมทีเนี่ยคุณไอซ์ไม่เกี่ยวไหมเหรอ?
มีข่าวออกมาว่าพี่ไอซ์เขาก็จะจัดปีหน้าเหมือนกัน
บนเกาะส่วนตัวเชิญเพื่อนไม่กี่คน
แต่ล่าสุดด้วยความแบบว่ามีข่าวหลุดออกมาว่า

คนก็ไปเมาส์ว่าเขาเลิกกันแล้ว

ด้วยความแบบเป็นหน้าที่สื่อมวลชนที่ดีของน้องแองจี้ก็
เจอพี่ไอซ์ก็เลยถามไปซะหน่อยว่า

แต่เขาบอกว่าปีหน้าเนี่ย

ตัดชุดรอเลยเหรอคะ ผม
พี่เมย์พูดแล้วนะว่าบอกพี่มงพี่มดพี่ต้องบอกนะ
ทุกคนจะรอไปงานพี่หมดเลยนะ ใช่ดิเดี๋ยวเราแต่งงานเราจะบอกเลยเออ พี่ไปงานหนูเลยนะ บอกนะ เออเออเออ ไปต้องไปอยู่แล้วเอาไปไป อย่าเพิ่งถาม
ฉัน ไม่บ้า เพอเจอ เพอเจอนะใจเย็นๆหมดเวลาแล้ว ฮะแต่งไหมถามจริงแต่งไหม แต่งไหม
เอาไปดีกว่าค่ะ ให้รอดูเดือนหน้า
วันเกิดน้องแม่เนาะ นี่ไงวันเกิดเนี่ย

ยังวันเกิดจะทำอย่างนี้นี่เอาขึ้นภาพมาหอม
ได้หนูรอดูค่ะคุณแม่หนูรอดูของคุณแม่จะเป็นแบบนี้นะโอเคไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีค่ะขอให้ถูกห่วยนะคะอุ้ยขอให้ถูกก๋าลักษณ์ดังนั้นระวังค่ะนั้นแล้วนะ